ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ภายในกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะมีน้องนักศึกษาปีสี่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาไปซื้อหมูลักษณะเป็นหมูสามชั้นสไลด์ค่ะ
กะว่าจะมาทำ หมูกระทะทานแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ได้คือ
เป็นหมูสามชั้นสไลด์แล้วสอดไส้ด้วยน้ำแข็ง
พอเอาเนื้อหมูมาชั่งจริงได้เนื้อหมู

แต่สิ่งที่ได้คือแค่ครึ่งกิโลเท่านั้นเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
กิโลช่างนะคะ
หมูสามชั้น ปริมาณสุทธิ หนึ่งกิโล
ดูนะคะ ห้าร้อยค่ะ ซูมเข้าไปค่ะ
เออ
ต้องขอบคุณเจ้าของเรื่องนะคะ
นำเรื่องนี้มาเปิดเผยและเผยแพร่
เราก็จะได้เห็นกลมกลงของพ่อค้าแม่ค้าบางคนนะคะ
คุณผู้ชายคนนี้เป็นนักศึกษาปีสี่ที่เชียงใหม่
จะไปซื้อหมูสามชั้นสไลด์
ไปบอกร้านค้าบอกว่าเอาหมูสามชั้นสไลด์หนึ่งแพ็คหนึ่งกิโล
แล้วข้างในพอมาแกะดูถึงกับอึ้ง
เพราะว่าข้างล่างคุณเป็นน้ำแข็งเป็นก้อนเลย
กลายเป็นว่าในแพ็คนี้ได้ทั้งหมูได้ทั้งน้ำแข็ง
แล้วน้ำหนักของน้ำแข็งครึ่งโล
นั่นแปลว่าได้หมูมาเพียงครึ่งกิโล
คือต่างจากความตั้งใจที่ซื้อหนึ่งกิโล

แสดงว่าไอ้พูนขึ้นมานี่คือน้ำแข็งเลยนะ
ใช่เอาไปยัดไส้อยู่ข้างล่างค่ะ
ทีมข่าวสอบถามเรื่องนี้ไปกับเจ้าของคลิป

เจมส์เล่าให้ฟังบอกว่าน้องไปสั่งซื้อเนื้อหมู
เป็นลักษณะหมูสไลด์หนึ่งแพ็คจากร้านขายหมูแห่งหนึ่ง

น่าเชื่อถือเพราะแพ็คเกจดูดีเรียบร้อยสะอาดสะอ้าน

ก็เลยหยิบมาหนึ่งแพ็คหนึ่งกิโลราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
แต่ปรากฏว่าพอมาถึงบ้านเตรียมจะแกะเนื้อ
เอามาทำหมูกระทะกินถึงกับอึ้งอึ้งกิมกี่เลยค่ะ
เพราะเจอเนื้อหมูสอดไส้สอดไส้ที่ว่าน้ำแข็งเนี่ยเนี่ย
คุณดูนะก้อนใหญ่มาเริ่มแบบนี้ค่ะ
ทีนี้หยิบเนื้อหมูออกมาจากแพ็ค
ก็เห็นว่ามันมีแค่หย่อมมือหนึ่งอะ
เข้าใจไหมพอมาชั่งน้ำหนักดู
หมูที่ได้จริงเนี่ยแค่ห้าร้อยกรัม
ครึ่งกิโลเท่านั้นมันต่างจากสิ่งที่เขาสั่งเลยนะคะ
ทีนี้พอได้แบบนี้แล้วเนี่ย
แน่นอนนะคะเขาก็นึกในใจว่าเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคอย่างแน่นอน

เจ้าของร้านเนี่ยก็โดนตรวจสอบแล้วนะคะโดยสคบ.
แล้วก็บอกว่ายินยอมที่จะชดใช้เป็นเงิน

ประมาณ แปดสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์

นะฮะลูกค้าจะได้รัก ใช่ หมดคดกินไม่นาน